รื่องนี้กันบ้างหลายคนก็รู้สึกเป็นกังวลนะ
พวกอะไรล่ะราคามันขึ้นอย่างเช่นน้ำตา

ให้กับคุณพ่อบ้านแม่บ้านในการปรุงอาหาร
มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยวัตถุดิบที่ใช้นำมาปรุงอาหารต่างก็ทยอยขึ้นราคาทำให้ใครหลายๆคนก็ต่างมองหาตัวเลือกดีๆที่จะมาประยุกต์ทดแทนวัตถุดิบปรุงอาหารดั้งเดิม
ม วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียการทำเมนูอร่อย ที่รังสรรค์จากผลไม้กัน จะน่ากินขนาดไหน ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เมนูอาหารที่ใช้มะม่วงแทนมะนาว
พาคุณผู้ชมไปกันที่ศูนย์บริรักษ์ไทย
ของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เพื่อมาพบกับอาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนสิน
และบรรดาลูกศิษย์ในคณะคหากรรมศาสตร์
ที่กำลังขมักเขม่นประกอบอาหารที่ทำจากมะม่วงเปรี้ยวนั่นเอง
โดยไอเดียการใช้มะม่วงแทนมะนาวนั้นเกิดขึ้น
ในตอนที่เกิดวิกฤตมะนาวมีราคาสูงขึ้น
โดยอาจารย์และลูกศิษย์มีแนวคิดอยากจะลดทอนต้นทุนในการทำอาหาร
จึงนำมะม่วงเปรี้ยวมาลองคันน้ำและหั่นเป็นชิ้นบาง
ใส่ผสมเพื่อทำให้เมนูอาหารมีรสเปรี้ยว
ซึ่งก็พบว่ามันสามารถให้ความเปรี้ยวแทนมะนาวได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
โดยเมนูที่สามารถใช้มะม่วงให้ความเปรี้ยวแทนมะนาวได้อย่างเข้ากัน
ได้แก่ต้มยำแกงส้มน้ำพริกผัดหมาห้อส้มตำมะม่วง
และบัวลอยมะม่วงนั่นเอง
เมื่อกี้ใส่ความเปรี้ยวกันแล้ว
เรามาเติมความหวานให้อาหารกันบ้างกับการใช้เงาะสดมาปรุงอาหาร
ยังอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรเช่นเคย
เพราะที่นี่เขายืนหนึ่งในเรื่องการรังสรรค์และดัดแปลงเมนูอาหาร
จากวัตถุดิบต่างทั่วไทยมาแล้วมากมาย
โดยครั้งนี้ได้มีการนำเงาะสดมาดัดแปลงใส่เมนูอาหาร
เพื่อเพิ่มความหวานหอมและเนื้อสัมผัสที่กรุบกรอบ
โดยไอเดียนี้เป็นของอาจารย์รุ่งธรรมคนเดิม
ซึ่งอาจารย์จะนำเงาะสดที่มีรสหวานมาปรุงอาหารให้ความหวานแทนน้ำตาล
เพื่อเป็นตัวเลือกของคนรักสุขภาพ
และใช้แทนน้ำตาลในยามที่น้ำตาลขึ้นราคานั่นเอง
เพราะหากเราใช้เงาะสดแทนน้ำตาลนอกจากความหวานที่ได้แล้วนั้น
เรายังได้ความกรุบกรอบของเนื้อเงาะอีกด้วย
โดยเมนูที่เหมาะแก่การนำเอาเงาะสดไปประกอบอาหารได้แก่
เปรี้ยวหวานเงาะที่ใช้เงาะไปผัดในเครื่องผัดเปรี้ยวหวาน
แทนเนื้อสับปะรดเพื่อเพิ่มความหวานกรอบให้กับเมนู
และตบท้ายด้วยของหวานอย่างบัวลอยลูกเงาะสดใส่ไข่แดงเข็ม
เมนูของหวานที่สามารถดึงเอาความหวานหอมของเงาะมาใช้ได้อย่างดี
ซึ่งเข้ากับเมนูบัวลอยเป็นอย่างมาก
และนี่ก็คือเรื่องราวของสารพัดเมนูอร่อย
รังสรรค์จากผลไม้ที่เรานำมาเพื่อเป็นไอเดีย
ให้คุณผู้ชมที่อยากลดต้นทุนหรืออยากลองความอร่อยที่แปลกใหม่นะครับ

เหมือนแบบใส่สับปะรดด้วยง๊อดด้วยอะไรอย่างนี้
น่ากินแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่เอาไปใส่แทนน้ำตาลได้ช่วงนี้ออกเยอะ

เอาไปเพิ่มความหวานในอาหารได้
มีน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้เครื่องดื่มได้เลย